ช่วงนี้เรามาดูความคืบหน้าหลังจากที่มีการไปพบศพอยู่ที่แม่น้ำโขง
ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมที่ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ล่าสุดคาดว่าเป็นฝีมือของคนที่อยู่นอกประเทศครับ
จากกรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดนครพนมไปพบศพถูกฆ่า
ลอยอยู่ที่แม่น้ำโขงวันที่ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งศพ แล้วก็ ยี่สิบเก้า หนึ่งศพนะครับ
ในเขตอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอธาตุพนมของจังหวัดนครพนม
สภาพศพนั้นน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน ร่องรอยถูกทำร้ายคล้ายกัน
ก็คือใบหน้าปูดบวมจนไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครแขนถูกกุญแจมือล็อกสองข้าง
แล้วก็นำมือนั้นไปไว้ที่ด้านหน้าขาถูกเทปกาวพันรวมกันไป
ลักษณะท่าทางนั่งคุกเข่าแล้วก็ท้องถูกคว้าน
เอาท่อนซีเมนท่อนปูนยัดเข้าไปถ่วงแล้วก็เอาศพนั้นสวมด้วยกระสอบป่าน
ด้วยเชือกกับลวดหนาแน่นอีกหนึ่งชั้นแล้วก็โยนถ่วงน้ำไป
ถือว่าเป็นการฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมครับ
กระทั่งมีกระแสข่าวว่าศพที่เจอนั้นน่าจะเป็นศพของนาย

แก่นำทางการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้
ทางด้านของนางปรานีด่านวัฒนานุสรเป็นป้าน้อยนะซึ่งเป็นภรรยาของนายสุรชัยแซ่ด่าน
ก็เปิดเผยว่าจะเดินทางไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลต่อไป
ส่วนกระแสข่าวที่ลูกสาวบอกว่าพ่อของเขาปลอดภัยดีเนี่ยเป็นการเข้าใจผิดกัน
ถึงตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรออกมาเลยคงต้องทำใจ
เพราะเกือบยี่สิบวันแล้วที่ติดต่อสามีไม่ได้ถ้ามีชีวิตอยู่คงจะต้องติดต่อได้จริงๆนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดพลตำรวจโทสุรชัยควรเดชคุปผู้บังคับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีครับ
โดยพลตำรวจโทสุรชัยเปิดเผยว่าศพลักษณะแบบนี้เคยเจอเคยเกิดขึ้นมาแล้วคาดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นที่เมืองไทย
โดยเฉพาะกุญแจมือทั้งสองศพที่พบชัดเจนแล้วว่าไม่มีใช้ในประเทศไทย อาจจะใช้ที่จีนนะฮะ
สืบสวนในเบื้องต้นยังไม่ลงลึกถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการลี้ภัยทางการเมืองครับ เพราะว่าการสืบสวนมีที่มาที่ไป สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ นะฮะ
หากใครคิดว่าผู้เสียชีวิตเป็นญาติติดต่อไปเลยเพื่อต้องการจะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
ขณะที่ข้อมูลอีกหนึ่งด้านจากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่นครพนมบอกว่า
หลังจากที่เขาเนี่ยได้ไปเก็บศพที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำขึ้นมา มีน้องที่รู้จักกันแล้วก็อยู่ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโทรมาบอกนะครับ
ว่า วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาได้มีศพลักษณะที่ถูกฆาตกรรมแล้วใส่กระสอบปุ๋ย
และถูกมัดขาลอยไปติดที่ริมแม่น้ำโขง
แต่ว่าทหารที่ฐานปฏิบัติการที่อยู่บริเวณนั้นทำการเก็บกู้ศพไปแล้ว
และไม่ได้แจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านแล้วก็กู้ภัยรับทราบ
ซึ่งเขาก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไม
แต่คาดว่าคนที่ลงมือทำน่าจะเป็นมืออาชีพแล้วก็เตรียมการมาเป็นอย่างดี
เพราะทั้งกระสอบที่ใส่ศพนั้นเย็บมาอย่างดี
การมัดปมเชือกก็มีความชำนาญหนาแน่น
ไม่ตอนนี้ไม่ฟันธงนะฮะว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นกระแสข่าวว่าเป็นกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ลี้ภัย
อยู่ลาวหรือเปล่านะฮะเพราะว่าในนครพนมเองก็มีธุรกิจที่เป็นสีเทาเยอะอาจจะผิดใจกันเรื่องของธุรกิจอาจจะหักหลังกันแล้วก็ฆ่าถ่วงน้ำหรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นจากฝั่งลาวหรือที่จีน
เพราะว่ากุญแจมือนั้นพบว่าผลิตแล้วก็ใช้ที่เมืองจีน

ยังคงต้องสืบสวนกันต่อไปว่าศพที่เจอนั้นเป็นใครกันแน่นะครับ